อีกเรื่องหนึ่งนะฮะนี่เป็นพาดหัวนี่เลย
ชาวบ้านเดินลุยน้ำแล้วก็ไปจับเสาไฟตรงเกาะกลางถนน

มีคนถ่ายคลิปนาทีชีวิตเอาไว้
ในขณะที่มีการช่วยกันปั๊มหัวใจนะฮะ
มอไซค์ มีโดนไฟดูดอยู่ กลางถนนนะครับ

กำลังฟื้นแล้ว ทำ ซี พี อาร์ อยู่ฟื้นยัง ฟื้นละ
ครับ น้องไปเดินแล้วเกาะกลาง
ถนนแล้วเราไปจับเสาร่วงปุ๊บทันทีเลยนะครับ

มีน้องผู้ชายมาดีนะที่น้องเล็กเขาบอกทัน
กระโดดหนีไปตอนไฟดูดพอดีเลย

เสาไฟตรงนี้เขาบอกอยู่เกาะกลางไฟมันรั่ว
คุณเห็นสภาพไหมก่อนจะไปถึงเกาะกลางน้ำท่วมไปแบบมิดล้อแล้วอะค่ะ ใช่ฮะเนี่ยอันตราย

โดนปั๊มหัวใจคนนั้นไปจับเสาไฟเขาแล้ว
แล้วถูกไฟดูดแล้ว
มีคนช่วยเอาไปปั๊มหัวใจอยู่ข้างทาง
แล้วปรากฏเมื่อกี้มีคนหนึ่งจะมาจับเสาไฟอีก

โอ้โหต้องกระโดดตัวเหยิงหนีเลย
นี่แปลว่าสองรายแล้วนะที่เกิดขึ้น
แล้วมันน่ากลัวเห็นน้ำแบบนี้
ทำไมเจ้าหน้าที่เขาไม่มีการมาดูหรือว่ามาตัดไฟ

คือเหตุการณ์มันเกิดขึ้นบนถนนจันทอุดม
ที่อำเภอเมืองจังหวัดระยองนะฮะ
มีชาวบ้านเขาไลฟ์เหตุการณ์เตือนกันเป็นอุทาหรณ์เลย
แล้วก็เอามาเตือนกันบอกเหตุการณ์เพิ่งจะเกิดช่วงค่ำเมื่อวานนี้เอง

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีทีมข่าวเที่ยง
เราเห็นคลิปนี้ก็ต้องมีการตรวจสอบฮะ
ลงพื้นที่ไปยังจุดเกิดเหตุนี่คุณ
ตอนเช้าที่เราลงไป ดูซิน้ำแห้งหรือยัง ค่ะ
ยังไม่แห้ง น้ำก็ยังท่วมถนนอยู่ อุ้ยก็ยังท่วม
แต่ว่าลดลงมาหน่อยหนึ่งแล้วเหลือประมาณครึ่งล้อ
เสียวมอเตอร์ไซค์นั้นอย่าไปใกล้เสาไฟ

ทีนี้เราไปสอบถามพี่เจ้าของคลิปนะฮะ
ก็คือคุณกำทลเหล่าสิริถาวร
เล่าให้ฟังบอกเมื่อคืนช่วงประมาณสักทุ่มสองทุ่ม
ตอนนั้นเขายืนอยู่หน้าร้านนะจุดนี้เนี่ย
แล้วเห็นรถวิ่งผ่านจุดน้ำท่วม

ดับตรงเสาไฟส่องสว่างตรงเกาะกลางพอดี
พอคนซ้อนลงจากรถ

แล้วก็ตัวเกือบล้มใช่ไหมน้ำมันซัดอยู่แบบนี้
ก็เลยไปจับเสาไฟเพื่อประคองตัว
ปรากฏโดนไฟดูดล้มตึงเลย
จังหวะนั้นผู้ชายคนขี่ยังไม่รู้นะฮะ
ว่าคนซ้อนก็คือเป็นผู้หญิงด้วยนะ
โดนไฟดูดก็เลยเข็นมอเตอร์ไซค์ไปเรื่อย
พอหันกลับมามองอ้าว ผู้หญิงหายไปไหน
ทิ้งรถแล้วรีบกลับมาหาปรากฏว่านอนหมดสติ
คุณกึ่งน้ำกึ่งตรงเกาะกลางอยู่แบบนี้นะฮะ

มีรถกระบะของชาวบ้านผ่านมาพอดี
ก็เลยมีคนขับช่วยกันนำผู้หญิงที่หมดสติ
จากนั้นพลเมืองดีก็พาส่งโรงพยาบาลประยองนะฮะ
แล้วก็ไม่นานนะตอนที่เขาถ่ายคลิปนี่แหละฮะ
ก็เวลาไล่เลี่ยกันเลยมีเด็กนักเรียนนะคุณ
เกือบจะถูกไฟดูดที่ตะโกนตะโกนกันระวังระวังนั่นนะฮะ
ตอนนั้นไม่แน่ใจว่าถูกไฟดูดไปหรือยัง

สำหรับพื้นที่ตรงนี้เวลามีน้ำท่วมนะคุณ
ก็เคยเกิดเหตุคนโดนไฟดูดมาแล้วหลายครั้ง
เอาฟังเสียงพี่เขานะฮะ เราก็ยืนดูอยู่หน้าบ้านนี่แหละครับว่าแจ้งว่าถ้ามอไซค์

รถมันดับ แล้วคนซ้อนท้ายข้างหลังเขาก็เลยลงจากรถแล้วไปยืนที่เกาะกลางถนน จังหวะที่เขายืนเนี่ยเขาเดินไปด้วยแล้วเขาจับเสาไฟ สักพักหนึ่งตัวล้มลงไปเลยมอไซค์จะดับช่วงนั้นเกือบทุกคันถ้าเป็นรถรถพวกเกียร์ออโต้นะ อ่านี่ฮะคุณผู้ชมฮะนี่คือคนถ่ายคลิปคนเห็นเหตุการณ์นะครับ
ทีนี้เราไปตามหาจนเจอนะฮะ
สำหรับพี่ผู้ชายที่ขี่มอเตอร์ไซค์มา
แล้วมีผู้หญิงซ้อนแล้วผู้หญิงไปจับเสาไฟ

ก็คือน้องพัฒนพลอายุสิบหกเท่านั้นเอง

ก็นี่แหละคือน้องเขามาตามหามอเตอร์ไซค์ที่เขาขี่มา

เมื่อคืนต้องทิ้งไว้ก่อนเพราะว่าต้องช่วยเหลือชีวิตแฟนสาวไว้ก่อน
ใช่เพราะว่าแฟนถูกไฟดูดก็ต้องช่วยคนก่อนนะคะ
น้องพัฒนพลเขาเล่าแบบนี้ผมขี่มอเตอร์ไซค์มา
แล้วน้ำมันท่วมสูงแบบที่พี่เห็นเลย

แล้วก็เข็นช่วงเกาะกลางอะค่ะ

แล้วจังหวะนั้นน่ะผมว่าผม

ไม่สนใจรถแล้วมาช่วยแฟนก่อน

ผมก็รู้สึกเหมือนผมมาโดนไฟดูดเหมือนกัน ครับ รถมันดับ ใช่ผมก็เลยเข็นแล้วเขาก็เลยไปอยู่ตรงเกาะกลางไปเดินไฟน่าจะรั่วด้วยแหละครับเพราะว่าตอนที่ผมจับออกมาก็ผมก็โดนดูดเหมือนกัน แต่มันไม่แรง มันไม่แรงเท่าไฟบ้านครับแบบดึงดึงออกมามันโดนดูดแบบดูด ตืดเลย ใช่ครับชาอยู่ รถมันดับ อ๋อโดนเหมือนกันใช่ไหมฮะ ไม่แรง ตืดดึงอย่างเงี้ยเหรอ แล้วก็ชาเลยใช่ไหมครับ เนี่ยตัวเขาเองก็
แฟนสาวโดนไฟดูดจนต้องปั๊มหัวใจมาแล้วนะฮะ
ทีนี้หลายคนอาจจะเป็นห่วงนะว่าผู้หญิงที่บาดเจ็บเป็นยังไงบ้าง
นางสาวสิริธรนะหญิงสาวที่บาดเจ็บล่าสุดอาการปลอดภัยแล้ว
นี่คุณตอนนี้อยู่ระหว่างการรักษาตัวที่โรงพยาบาล
ฟังเสียงเธอหน่อยเธอให้สัมภาษณ์กับเรานะฮะ ตอนนี้อาการเป็นยังไงบ้างครับผม ก็ดีขึ้นแล้วค่ะ ดีขึ้นแล้วนะครับ ครับในเบื้องต้นเมื่อคืนตอนที่โดนไฟดูดเนี่ย อาการมันเป็นยังไงบ้างครับตอนที่จังหวะ
ก่อนที่เราจะหมดสติไปอะครับ ก็ภาพมันมืดนะคะแล้วก็รู้สึกว่าจมน้ำแค่นั้นเลยค่ะ โอ้โหอาการปลอดภัยแล้วนะนี่
ขอบคุณพลเมืองดีที่ช่วยด้วยเพราะว่าต้องมีการปั๊มหัวใจด้วยนะครับ
คุณผู้ชมฮะหลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าในพื้นที่ได้รับทราบ
ก็รีบตัดกระแสไฟฟ้าไอ้เสาไฟตรงเกาะกลางหมดแล้วนะ

และทีนี้เจ้าหน้าที่บอกว่าถ้าน้ำแห้งสนิทนะ
จะเข้ามาซ่อมแซม เนี่ยตอนนี้เริ่มแห้งแล้ว
แห้งเกือบสนิทแล้วในบางจุดนะคุณนะ ค่ะ

มาวัดไฟว่ามีไฟรั่วไฟดูดอะไรหรือเปล่านะฮะ
ต้องดูทุกต้นเลยนะคุณทั้งสายจันทอุดมตรงนี้นะฮะ
อกจากนี้จากการตรวจสอบในพื้นที่ของตัวเมืองระยอง
เพราะว่าถนนจันทอุดมต่อเนื่องไปยังถนนคอ
เขตเทศบาลนครระยองเนี่ยยังมีน้ำท่วมขังอยู่ปริมาณมากนะครับ
ขณะที่บริเวณแยกเกาะกลอยถนนเส้นสายมุ่งหน้า
อำเภอบ้านค่ายเราบินโรนให้ดูเลย
ก็ยังมีน้ำท่วมขังอยู่จำนวนมากเช่นกันระยองยังอ่วมอยู่นะครับ
รวมถึงในจุดของหมู่บ้านต่างอย่างหมู่บ้านแดนใหม่วิลล่า
หมู่บ้านกรุงไทยในเขตเทศบาลตำบลทัพมายังมีน้ำท่วมสูง
ขณะนี้ชาวบ้านบางส่วนขนของไปอยู่ในที่สูงตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
แต่เนี่ยเรื่องของไฟฟ้าเนี่ยน่ากลัวนะคุณถ้ามีน้ำมาท่วมด้วยนะฮะ